เรามีการบินโดรนใช้ภาพมุมสูงให้ได้เห็นบรรยากาศรอบๆกัน
หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะอะไรที่อยู่บนหลังคา
เป็นก้อนกลมสีดำดำเนี่ย
วันนี้ไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้พอรู้ว่าเป็นยางรถยนต์ปุ๊บตั้งคำถามต่อไป
อ้าว แล้วยางรถยนต์ไปอยู่บนหลังคาทำไม วางไว้ทำไม
แล้วยางรถยนต์เกี่ยวมันมีส่วนทำให้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไฟไหม้หรือเปล่า
ก็เลยลงพื้นที่ไปทันทีไปเก็บภาพให้คุณผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นภาพที่บันทึกเอาไว้หลังจากไฟเนี่ยมอดดับไปหมดแล้ว
สิ่งนั้นอย่างที่บอกไปแล้วคือยางรถยนต์ใช้แล้วนะคะ
บางจุดยางยังถูกเผาไหม้จนเหลือแค่เหล็กเส้นที่อยู่ในยางเท่านั้นเองค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยอย่างที่บอกไปว่าจุดประสงค์อะไรที่นำยางรถยนต์เนี่ยไปไว้บนหลังคา
แล้วยางรถยนต์เหล่านี้ใช้ทำอะไรเป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟไหม้หรือเปล่า
หรือว่าทำให้เกิดไฟลุกลามเร็วขึ้นหรือไม่
เอาละไขคำตอบให้คุณผู้ชมคะไปฟังคำตอบเรื่องนี้จากอาจารย์ออสค่ะ
รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
บอกถึงเรื่องนี้กันก่อนค่ะ
ในเคสของการใช้ยางรถยนต์วางบน หลังคานะครับ
อาจารย์น็อตคิดว่าน่าจะเป็นการ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวหลังคาสังกะสี
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ
เป็นผับที่ต้องเปิดดนตรีนะครับ เวลาเสียงเบส หนักๆเนี่ยนะครับ

เขาก็เลยเอาตัวยางรถยนต์นี้วางไว้ข้างบน ก็คือช่วยซับเสียงนะครับ
อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเลยตามนี้เลย
แต่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นผับไหนทำแบบนี้เนอะ

มันจะมั่นคงแข็งแรงได้อย่างไรนะ
ก็อาจจะเป็นการซับเสียงหรือเปล่านะคะเวลาเบสแบบตึงอะไรอย่างนี้นะคะ

ซึ่งการทำแบบนี้ไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
แต่ถามว่าเป็นสาเหตุทำให้ไฟไหม้หรือเปล่า
อาจารย์ออสบอกว่าไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟไหม้นะ
เพราะว่าอยู่ด้านนอกแต่ทำให้ไฟลุกลามหนักขึ้นได้
เพราะเมื่อไฟติดยางรถยนต์แล้วก็จะทำให้ไฟไหม้แรงขึ้น

แต่ก็ไม่น่าจะใช่ส่วนที่หยดลงมาติดเสื้อผ้าของคนในผับ
เพราะว่าวันเกิดเหตุก็มีอะไรหยดลงมาแล้วก็โดนเสื้อผ้า

คือมันมีสนวนทรัพย์เสียงอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านในนะฮะ
มันเป็นโฟมอะเนอะใช่มันหยดลงมา อันนั้นนั่นแหละนะคะ
เวลาเผาไหม้จะจับตัวเป็นก้อนนะคะ
ส่วนที่หยดติดเสื้อผ้าคนในผับก็เป็นโฟมซับเสียงที่อยู่ด้านในนั่นแหละ
จับตัวแล้วก็แบบลงมา ถูกคนที่อยู่ด้านล่าง ครับ

ถ้าเกิดว่าไอ้โฟมซับเสียงมันโดนไฟไหม้มันเป็นยังไง
มันก็จะเป็นติดแล้วมันก็หยดได้แบบนี้

นะคะก็ให้กำลังใจสำหรับครอบครัวผู้สูญเสีย
เรื่องคดีก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะ
ส่วนใครที่ยังคงเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในโรงพยาบาล